คุณผู้ชมคะที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะคะบ้านหลังหนึ่งเจอศพอยู่สามศพ
เป็นศพของน้องชายอยู่ชั้นล่างเป็นศพของพี่สาวแล้วก็พี่เขยจมกองเลือดตายอยู่ข้างบน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ไหล่เนี่ยมีแผลถูกฟันเย็บไปห้าสิบเข็มนะคะ
เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้บ้างวันนี้ตำรวจสพฝางลงพื้นที่นะคะ
ผู้ตายเนี่ยมีนายจบุกถูกฟันที่คอแล้วก็ขาซ้ายมีนางนาแฮถูกฟันที่คอ
มีอีโต้เปื้อนเลือดขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรตกอยู่ มีนายจะแส
เสียชีวิตในสภาพคอหักอยู่ด้านล่าง มีนายจยอถูกฟันที่หัวไหล่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
นายจยอเป็นคนให้คำตอบกับเราว่านายจแสคนนี้หรือว่าน้องชายของผู้ตายทั้งสองคนบนบ้านเนี่ย
คือคนร้าย เราส่งคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงฝาผนังทำด้วยไม้ไผ่แบบนี้เลยค่ะ
ในบ้านนี่มีแต่กลิ่นคาวเลือดนะคะ ได้คุยกับลูกสาวของคนเจ็บอะค่ะ
เขาก็เล่าบอกว่า คนก่อเหตุก็คือนายจะแสงเนี่ย
เป็นน้องชายของนางนาแฮ นางนาแฮเป็นภรรยาของนายจบุ
เมื่อวานเขาบอกว่าได้ยินเสียง พี่สาวพี่เขยทะเลาะกับน้องชาย
ทะเลาะกันดังเลยแหละคือบ้านอะห่างกันแค่สิบเมตรไง
ทะเลาะอะไรกันทีมันก็ได้ยินแล้วเพราะมันไม่ได้มีฝาผนังอะไรปิดขนาดนั้น
แล้วก็ได้ยินตัวพี่เขยตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
พ่อของเธอที่เป็นคนเจ็บอะก็เลยเรียกผู้ใหญ่บ้านแล้ววิ่งเข้าไปที่บ้านหลังนั้นจะไปช่วย
จังหวะที่พ่อเธอเดินขึ้นบันไดบ้านแล้วผู้ใหญ่เดินตามหลังมา
คนก่อเหตุหลบอยู่หลังประตูบ้านก็เงื้อมีดแล้วฟันพ่อที่หลังทันที
อ้าวแต่คนก่อเหตุตายนี่ในสภาพคอหักใช่ไหมพี่อุ๋ย
เธอเล่าบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกบันไดลงมาตายอีท่าไหนค่ะ
ปมเหตุเธอบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหลอนยาเพราะติดยามาหลายสิบปีแล้ว
หลอนว่าจะมีคนมาทำร้ายแต่จริงแล้วที่ผ่านมาถึงจะติดยา
แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาทำร้ายใครมีครั้งนี้แหละที่ฆ่าดะไปหมดเลย
เบื้องต้นอาการพ่อเธอที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องอยู่ห้องไอซียู
เพราะว่าบาดแผลที่ถูกฟันเนี่ยเย็บไปถึงห้าสิบเข็มค่ะ
ประตูแล้วเขาก็ฟันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้บ้าน
จนตายเนี่ยติดยามานานแล้วติดผงขาวกับติดยาบ้าเป็นหลายสิบปีเลย
หลังนี่หลอนหนักคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายตลอดเวลา
ซึ่งตัวน้องชายเนี่ยมาอาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขยจริงก็ไม่เคยทะเลาะกันนะ
ช่วยกันทำมาหากินทำไร่ข้าวโพด
แต่ว่าเคยได้ยินพี่สาวเนี่ยด่าผู้ก่อเหตุอยู่บ่อย
แต่ก็ไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุตอบโต้เลยก็ยังงงอยู่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาหลอนเหรอ หลอนว่าเหมือนว่าจะมีคนมาทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยคะอ๋อแล้วเขาเคยทะเลาะกับพี่สาวเขาไหมคนคนที่เอามีด ไปฟัน ไม่ เคยพี่สาวเขาเนี่ยด่าด่าเขาว่า ด่าเขาว่า บ้าอีอะอีกะเขาอู้อย่างนี้นะ อืมก็ไม่เคยตอบโต้พี่สาวอืมแล้วแล้วคนที่คน
ที่ตกบ้านลงมาตายอะเขา

เบื้องต้นนะคะร่างของผู้ตายนะคะ
ก็คือตัวพี่สาวกับพี่เขยในครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ตามความเชื่อของชาวเขาเผ่ามูเซอร์แดงแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีการหารือเลิกวันที่จะนำร่างไปฝังที่สุสาน
ซึ่งลูกสาวผู้ตายเองก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็เสียใจ

ส่วนอีกหนึ่งร่างที่ว่าตกบันไดมาคอหักตาย
ร่างของน้องชายที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลว่าญาติบอกว่า
ไม่อยากนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
จะมอบให้มูลนิธิดำเนินการในส่วนศพไร้ญาติไปเลยค่ะ